ส่วนภาคประชาชนหน่อยปัญหาที่ประชาชนเจอในตอนนี้ก็คือเรื่องน้ำท่วม
ในหลายจังหวัดนะคะท่ามกลางเอลนิโยนะคะ
ปรากฏว่าพอฝนตกมาหลายพื้นที่เจอน้ำท่วมร้อยเอ็ด
ก็เป็นอีกที่หนึ่งนะคะที่เจอน้ำท่วมหนักตอนนี้
แล้ววันนี้เกิดนาทีระทึกขึ้นที่กู้ภัยไปเจอ
ไปช่วยผู้ชายคนนึงได้กลางน้ำค่ะ

ช่วยได้หนึ่งชีวิตคุณผู้ชมค่ะตรงนี้เนี่ยจริงแล้วมันก็เป็นเขตโซนบ้านเรือนนะคะ
แต่ว่ามันน้ำมันท่วมสูงสูงประมาณเจ็ดสิบเซนค่ะ
ตรงพื้นที่บ้านโนนเชียงหวางตำบลโคกกกม่วงที่โพนทองร้อยเอ็ด
กู้ภัยเนี่ยกำลังเดินทางกลับแล้วปรากฏว่า
จังหวะนั้นเนี่ยมันเหมือนกับมีอะไรสักอย่างหนึ่งมาติดเรือพันใบพัดเรืออยู่
เขาก็หยุดเพื่อที่จะเอาของที่มันติดใบพัดเรือออก
แล้วก็เลยเห็นว่าผู้ชายคนนี้อยู่ในน้ำได้ยินเสียงเรียก
กำลังดำผุดดำไหว้แล้วก็โบกมือขอความช่วยเหลือ
เนี่ยค่ะก็เลยต้องบอกว่าโชคดีที่กู้ภัยหยุดเรือตรงนั้นพอดี
ได้ยินเสียงเรียกของเขาแล้วช่วยเขาได้ทันสุดท้ายขึ้นฝั่งได้อย่างปลอดภัยค่ะ
ตรงนี้น้ำท่วมนะคะเป็นน้ำท่วมพื้นที่สูงประมาณเจ็ดสิบเซน
แต่ก็ต้องน่าคิดนะคะว่าผู้ชายคนนี้เนี่ยทำไมถึงจะเหมือนมีอาการใกล้จะจมน้ำได้
เขาบอกตอนที่ช่วยเหลือขึ้นมาเนี่ยก็ได้กลิ่นเหล้าด้วย
อาจจะเป็นไปได้ว่าเขาอาจจะมึนเมาจนช่วยตัวเองไม่ไหวนะคะ
แต่ก็โชคดีค่ะคุณผู้ชมที่กู้ภัยมาเจอแล้วก็นี่แหละค่ะช่วยได้สำเร็จนะคะ
ส่วนอีกที่หนึ่งนะคะคือร้อยเอ็ดเนี่ยถ้าดูแล้วเนี่ยพื้นที่ประสบอุทกภัยเนี่ยมีอยู่สองอำเภอ
คุณผู้ชมให้ดูในวงกว้างหนักนะคะเพราะว่าถ้าดูจากตรงนี้เนี่ยเหมือนถูกตัดขาดเลยอะ
ถนนสัญจรไปมาไม่ได้แล้วชาวบ้านต้องอยู่ท่ามกลางกระแสน้ำล้อมรอบแบบนี้นะคะมีสองอำเภอด้วยกันเก้าตำบลห้าสิบสองหมู่บ้าน
โมงเย็นเมื่อวานนี้เนี่ยนะคะระดับน้ำสูงตลิ่งกว่า เจ็ดร้อยสามสิบ เซนนะคะที่สถานีม่านกุดม่วงอำเภอโพนทอง
สถานีบ้านท่างามอำเภอเสรภูมิน้ำสูงตลิ่งเกือบสองเมตร
นะคะนี่คือสถานการณ์ที่ชาวบ้านเผชิญกันอยู่ในตอนนี้นะคะ ครับคือบทฝนจะตกก็ตกลงมาอย่างหนักนะ
ก่อนหน้านี้ก็ใช่ไหมฮะระวังเรื่องของปัญหาภัยแรงนะครับ